เอามาดูต่อกันที่สถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

และแน่นอนว่าเราคงยังเห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะ
ส่งต่อบางคนก็ลงพื้นที่
เอาข้าวของไปมอบให้ก็มีเยอะเลยนะฮะ

เห็นบอกว่าพี่น้องเดือดร้อนกันหลายพื้นที่นะคะ
จัดทำถุงยางชีพนะคะเรียกกันว่าลุยกันตั้งแต่ไปหาซื้อของอุปโภคบริโภค
ลงพื้นที่ไปไหนดีชัยภูมิค่ะตอนนี้โอ้โหเดือดร้อนกันจริงนะฮะ
กระจายแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนักจุดใหญ่

แล้วบางจุดนี้นะคะน้ำท่วมสูงก็ต้องขนถุงยางชีพขึ้นรถหกล้อไปเลย
ลุยเข้าไปเลยค่ะเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้ถึงมือพี่น้องที่เดือดร้อนหนักนั่นเอง
บางบ้านออกกันมาไม่ได้ไงคุณนะ
แม้ว่าจะได้เจอกับแฟนเพลงในสถานการณ์ที่ยากลำบากไปสักหน่อยนะ
แต่ว่าแฟนเนี่ยพอได้เห็นหน้านุ๊กปายเนี่ยหลายคนดีใจนะ
รู้สึกแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลยคุณผู้ชมค่ะนะฮะจากนุ๊กปายค่ะไปต่อกันที่คู่จิ้นคู่นี้
ก่อนหน้านี้เป็นคู่จิ้นตอนนี้ขยับสถานะเป็นคู่จริงกันแล้วเออ
น้องเนคนรพลกับน้องมินตราอินทิรานักร้องคนสวยของเรานะคะ
นักร้องลูกทุ่งจากบ้านแกรมมิโกค่ะลงพื้นที่ชัยภูมิเหมือนกันนะคะ
สองคนนี้เนี่ยสายเลือดลูกอีสานด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
พี่น้องชาวชายภูมิกำลังเผชิญกับน้ำท่วมหนักไม่อยู่เฉยแน่นอนนะคะ
ก็เลยรวบรวมเงินบริจาคจากแฟนคลับด้วยเอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มค่ะ
ทำถุงยางชีพแล้วก็เอาลงเรือไปเข้าไปในพื้นที่ตามชุมชนที่แบบว่าเออ
เดินทางกันยากลำบากหน่อยพี่น้องยังติดกันอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่นักร้องลูกทุ่งอินดี้สุดฮอตคนนี้ค่ะ
น้องเนสกาแฟศรีนครค่ะ
ทราบข่าวมาว่าที่โคราชตอนนี้ก็อ่วมค่ะไปเลยค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชม

น้องก็ไลฟ์เล่าเหตุการณ์ไปด้วยบอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่น้องได้เห็นน้ำท่วมเยอะขนาดนี้

ตอนแรกเนี่ยกะว่าตั้งใจว่าจะอยู่แค่ปากทางเข้า
แต่พอเห็นว่าทราบข่าวว่าข้างในมันน้ำท่วมหนักมากเลย
กลัวว่าความช่วยเหลือจะไปไม่ถึง
ก็เลยตัดสินใจเอางี้เน็ตกับแฟนลุยเองค่ะ

มอบของให้ชาวบ้านถึงมือถึงหน้าประตูบ้านกันเลยค่ะ

ต่อเนื่องไปเลยค่ะอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ

คนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยงานการกุศลตลอดนะคะ
อย่างน้ำท่วมเนี่ยก็คือนำเงินไปมอบให้พี่บุ๋ม
แล้วก็ไปซื้อข้าวของแจกนะคะเราได้เจอกันค่ะถามถ่ายกันนิดนึงนะคะ
ศึกออกมาแล้วแบบเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง คุณแพทย์เขาก็บอกเสียงนุ่มเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็คือโสดนะคะแล้วก็ขอลุยงานกุศลต่างนะคะ
รวมไปถึงงานของกรมราชธรรมด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะ
รักไม่ยุ่งมุ่งงานการกุศลแล้วก็งานเพลงค่ะ
ก็ได้รับการติดต่อมาจากน้องซีนะครับ
ซึ่งน้องก็เป็นอดีตผู้พ้นโทษ
ที่ทางกรมราชธรรมได้เชิญไปในการตามติดชีวิตของน้องเขา
ในการที่นำทฤษฎีเกษตรพอเพียงนะครับ
ตอนที่เป็นพระครับได้ติดตามพระอาจารย์ไปดูงานที่โรงเรียนวัดต่างๆที่นครนายก
แล้วก็ได้ไปเห็น โรงเรียนที่ เด็กๆเขาเรียนกันว่ายังขาดแคลน
ก็จะไปจัดซื้อเครื่องดนตรีนะครับให้กับน้องๆนะครับเด็กประถมที่โรงเรียนวัดบางพลังในการทำกิจกรรมด้วย หลายโปรเจกต์จริง ๆ นะคะ ก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ ใช่